ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนครสวรรค์กันหน่อยนะคะเป็นเหตุการณ์ผัวฆ่าเมียค่ะคือสามีเนี่ยออกไปดื่มสุรากับเพื่อน พอกลับเข้ามาค่ะเกิดเหตุทะเลาะกับภรรยาค่ะหลังจากนั้นก็เกิดบันดาลโทสะนะคะใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงภรรยาเสียชีวิต แล้วหลังเกิดเหครับ ตุฝ่ายสามีเนี่ยสำนึกผิด
นะยืนรอมอบตัวกับตำรวจแบบนี้ค่ะ ตำรวจสพนปลิงนะคะ
พร้อมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์แล้วก็อาสาสมัครมูลนิธิ เข้าตรวจสอบเหตุการณ์ฆ่ากันตายตรงจุดนี้นะคะ
วงสมบัติอายุสี่สิบเจ็ดปี
นอนเสียชีวิตอยู่ที่บนถนนหน้าบ้าน
ตามร่างกายเนี่ยถูกกระสุนปืนยิงหลายรูนะคะ
ผู้ก่อเหตุก็คือสามีที่ชื่อว่านายฤทธิเดช
พวงสมบัติอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นพนักงานขับรถของธนาคารแห่งหนึ่ง
ยืนรอให้การกับตำรวจพร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ทีนี้ตัวสามีให้การกับตำรวจบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุตนได้ไปดื่มสุรากับเพื่อนนอกบ้าน

พอมาถึงบ้านเกิดมีปากเสียงกับภรรยา
ทะเลาะกับภรรยาคือทะเลาะกันรุนแรงค่ะ

ก็เลยบันดาลโทษะใช้ปืนลูกซองเนี่ยนะคะ

ภรรยาวิ่งหนีตายออกไปหน้าบ้าน
แล้วก็ไปล้มลงเสียชีวิตกลางถนนหน้าบ้าน
หลังก่อเหตุ นายฤทธิเดชบอกว่ารู้สึกผิด

ก็เลยยืนรอมอบตัวกับตำรวจนะคะ
ตำรวจได้ควบคุมตัวนายฤทธิเดชไปสอบสวน
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นะคะส่วนศพของผู้ตายเนี่ยก็ต้องไปชนะสูตร
แล้วก็มอบศพให้ญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ ครับ